คุณผู้ชมคะมาถึงข่าวที่เป็นความสูญเสียของวงการลูกทุ่งบ้านเรานะคะ
นั่นก็คือสันติดวงสว่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
เสียชีวิตแล้วอย่างสงบนะคะที่โรงพยาบาลจังหวัดสมุทรสงคราม
ช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยวัย สี่สิบแปด ปีค่ะ
นายสันติดวงสว่างหรือนายเจรผู้ทองอายุ สี่สิบแปด ปี
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเสียชีวิตแล้วอย่างสงบ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
หลังจากที่มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกไม่รู้สึกตัว
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยแพทย์ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ
จนถึงเมื่อวานนี้อาการไม่ดีขึ้น
และยังนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ในห้องไอซียู

เพื่อที่จะนำนายสันติดวงสว่าง
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพมหานคร
และอาจจะมีการผ่าตัดสมองค่ะ
แต่ขณะที่เตรียมย้ายโรงพยาบาลในตอนเช้าวันนี้นะคะ
นายสันติดวงสว่างได้สิ้นใจไปอย่างสงบ

ปิดตำนานเจ้าพ่อเพลงหวานไปตลอดกาลค่ะ